พ่อแม่คู่หนึ่งค่ะออกมาร้องเรียนนะคะบอกว่า
มีทหารชุดปราบรามยาเสพติดไปจับกลุ่มลูกชาย
คนโตกับคนเล็กก็คืออายุสามสามกับยี่สิบเก้าค่ะ
จับกลุ่มตัวไปไปขังไว้ในห้องแคบซ้อม
จนกระทั่งลูกชายคนโตเนี่ยเสียชีวิตส่วนคนเล็กได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสองตายายนะคะพ่อแม่ค่ะชื่อว่านายนิวัฒน์ซ้ายสา
แล้วก็นางป่านซ้ายซานะคะเป็นชาวบ้านยางคำอำเภอธาตุพนม
จังหวัดนครพนมสุดท้ายแล้วไปแจ้งความกับตำรวจสภธาตุพนมนะคะ
ให้เอาผิดกับกลุ่มชายที่อ้างว่าเป็นชุดทหารปรับรามยาเสพติด
กลุ่มเหล่านี้ไปบุกอุ้มตัวลูกชายคนแรกก็คือนายุทธนาซ้ายสาอายุสามสิบสามปี
คนที่สองก็คือนายนัทพงศ์ซ้ายสาอายุยี่สิบเก้าปี เอาตัวไป
กักไว้แล้วก็ทำร้ายร่างกายจนกระทั่งลูกชายคนโตเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนตัวน้องชายเนี่ยถูกปล่อยมานะคะในสภาพสะบักสบอมค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าอาการบาดเจ็บสาหัส
นายนัทพงศ์นี่คุณผู้ชมสภาพแบบนี้นะคะ
เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุสักประมาณสามทุ่มของวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่ตนเองกับพี่ชายพักอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้านจู่ก็มีชายชุดลายพลาง
อ้างบอกว่าเป็นทหารอุ้มขึ้นรถพาไปห้องสี่เหลี่ยมแคบ
ลงมือซ้อมแล้วก็ถามว่าเอายาเสพติดไปขายใคร
ไปรับยาเสพติดมาจากที่ไหนทำแบบนี้อยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทั้งคู่เนี่ยพยายามร้องขอชีวิตนะคะแต่ไม่เป็นผลค่ะ

ถามประมาณว่าเราเป็นคนค้าด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ครับ แล้วเขาทำยังไงเราต่อพี่ ผมไม่

เขาไป

นักข่าวลงพื้นที่ไปถามอีกหนึ่งคนนะคะพันเอกบุญสินพาดกลาง
รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรสักมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชา
ศูนย์อำนวยการป้องกันและปรับรามยาเสพติดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
บอกว่าทหารที่ไปจับกลุ่มเป็นทหารใต้บังคับบัญชาจริง
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษที่เข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยครอบครองยาเสพติด
โดยไม่ต้องมีหมายจับแต่การทำร้ายร่างกายผู้ต้องสงสัย
อันนี้ถือว่าเป็นการกระทำผิดร้ายแรงเพราะเจ้าหน้าที่มีอำนาจเพียงสอบปากคำเท่านั้น
เบื้องต้นได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงหากพบว่าผู้ใต้บังคับบัญชากระทำผิดจริง
ก็จะมีการลงโทษตามขั้นตอนเพราะฉะนั้น ผู้บังคับบัญชานะคะ
ขอให้มั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะส่วนของตำรวจ
ตำรวจสพธาตุพนมบอกว่าจะเร่งสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
พร้อมกับนำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
เพื่อเอาผิดกับผู้ก่อเหตุคาดว่าจะใช้เวลาตรงกระบวนการนี้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ